กี่วินาทีมีเสียงคนทะเลาะกันแล้วตามด้วยเสียงเบิ้ลเครื่องรถผสมเสียงปืนดังติดต่อกันหลายนัด
สิ้นเสียงปืนของผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคือนายเฟรมวัยสิบเจ็ดปีโดนยิงเข้าที่ขมับและนายกัญชัยแสงมณีหรือโน่วัยยี่สิบสี่ปีบาดเจ็บ
เป็นเหตุสยองตอนห้าทุ่มวันที่สิบหกกรกฎาคม
แล้วไปคำเมนต์กับกลุ่มของนายเอซึ่งเป็นคนก่อเหตุปมเรื่องผู้หญิงจนเกิดการชกต่อยกัน
พอแยกกันนายโจ๊กกลัวจะถูกดักทำร้าย
จึงโทรเรียกพวกตนไปรับจึงขับรถกระบะไปสองคัน

พอขับไปใกล้บ้านคู่กรณีกลับเจอกลุ่มวัยรุ่นนับสิบ

หนึ่งในนั้นถือไม้เบสบอลยืนอยู่กลางถนน

ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะชักปืนยิงใส่
ซึ่งเขาและนายเฟรมนั่งอยู่ท้ายกระบะ
กระสุนพุ่งตรงเจาะขมับเฟรมจนสิ้นใจ
ยังไม่ทันไรนายเอวัยสิบเจ็ดปีและนายบีวัยสิบหก

นำปืนลูกซองและปืนสั้นเข้ามอบตัวกับตำรวจ
พนักงานสอบสวนพาไปชี้จุดทำแผน
โดยนายเอบอกว่าไม่พอใจที่คู่กรณีมาตีสนิทแฟนสาว

และยืนยันฝ่ายตรงข้ามก็มีปืนเช่นกัน
ยิงใส่ก่อนจึงยิงสวนไปหกนัด

ตำรวจคุมตัวมาสอบที่โรงพัก

จึงตรงเข้าไปต่อยผู้ต้องหาหนึ่งหมัด บอกแล้ว บอกให้เดินดี
แม่คนตายเดินทางมาที่โรงพักร่ำไห้ตลอดเวลา
รับไม่ได้ที่สูญเสียลูกชาย
เพราะลูกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย
ที่สำคัญแม่ไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนจะก่อเหตุ

จึงอยากให้ตำรวจช่วยตามหาคนร้ายตัวจริง อยากได้ความเป็นธรรมเขาบอกว่าลูกของแม่
ศพของเฟรมแม่รับกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความเศร้า
ตำรวจยืนยันมีผู้ก่อเหตุทั้งหมดเจ็ดคน
แจ้งคอหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ขยายผลหาตัวบุคคลที่เหลือ

ความตายก็อยู่ใกล้แค่
อม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน